เอาไปต่ออีกหนึ่งเรื่องครับมีเจ้าของรถคันหนึ่งเขาถูก
คนร้ายเนี่ยไปสวมทะเบียนปลอมแน่นอนนะฮะ
รอบหนึ่งปีที่ผ่านมาเขาโดนใบสั่งส่งไปถึงบ้านยี่สิบเจ็ดใบ
สุดท้ายเขาบอกว่าเขาไม่เคยทำผิดเลยเขาไม่เคยขับรถเร็วเลย

ตำรวจก็เลยตามไปสกัดจับตามทะเบียนที่ส่งไปจับได้แล้วอ้างว่า
ผมเนี่ยซื้อรถต่อเข้ามาอีกทีหนึ่งนะฮะไม่รู้ไม่รู้นี่ครับ
ทะเบียนนี้เลยนะฮะเรื่องราวนี้เนี่ย ตำรวจทางหลวงจังหวัดนครราชศรีมาและสระบุรีเขาร่วมกัน
สกัดจับรถคันนี้นะฮะบนถนนมิตรภาพคุณผู้ชมดูสิ
แล้วก็มีทะเบียนมีใบสั่งส่งไปถึงบ้านเขายี่สิบเจ็ดใบ
ในรอบหนึ่งปีทั้งทั้งที่เขาเนี่ยไม่ได้ขับรถไปตรงนั้นไม่ได้
รถผิดกฎจราจรไม่ได้ขับรถเร็วนะฮะนะฮะแล้วก็มีรถเนี่ยกำลังวิ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครโดยใช้เส้นทางถนนมิตรภาพ
รถก็เหมือนกันเกือบจะหมดทุกอย่างทะเบียนก็ดันไปตรงกันอีก เนี่ย เดี๋ยวนะ
ถึงขั้นรถเหมือนกันด้วยเหรอ ถูกต้องสีเดียวกันรุ่นเดียวกันแค่มีบางส่วนบางบางอย่างที่เป็นส่วนประกอบมันไม่มันไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะฮะ
ตรวจสอบแล้วรถคันนี้มีนายไรวินโซสกุลสุรการอายุ สี่สิบ ปี ซึ่งอาชีพเขาคือวิศวกรครับ
นะเป็นคนขับแต่เจ้าตัวพอโดนจับบอกว่าผมไม่รู้นะผมซื้อรถดังกล่าวต่อมาจากผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าคุณตุ๊ก
ไม่ทราบชื่อจริงนามสกุลจริงซื้อมาคุณเชื่อไหมรถคันนี้ ซื้อมาแสนหก
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาท เนี่ยรถอย่างเงี้ย ราคามอเตอร์ไซค์เลยนะคุณ
ทำไมซื้อมาได้ราคาถูกขนาดนั้น นะฮะเออเขาบอกเขาซื้อมือ เออ ต้องต้องคิดแล้วล่ะ
ซื้อมาเมื่อเดือนกรกฎาคมปีก่อนทราบแต่เพียงว่ารถคันนี้มันขาดส่งค่างวดมา
แต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นการสวมทะเบียนปลอมแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเพราะแน่นอนรถเนี้ย
รุ่นมันไม่ได้เก่ามากทำไมซื้อมาแค่แสนหกนะฮะแน่นอนก็ต้องแจ้งข้อหาเบื้องต้นไปปลอม
แล้วใช้เอกสารราชการปลอมส่วนความคืบหน้า ทีมข่าวเดินทางไปเจอกับผู้เสียหาย
เพื่อไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือนายสงการลีรัตนาชัยก็บอกว่า
ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะนะฮะถูกออกใบสั่งเนี่ย
ใบแรกมาสิบสี่กรกฎาคมปีหกหนึ่งจนถึงหกกรกฎาคมปีหกสอง
ส่งมาที่บ้านยี่สิบเจ็ดใบครับเฉลี่ยหนึ่งสัปดาห์หนึ่งใบ
ส่งมาที่บ้านหนึ่งใบบ้างสองใบบ้างต่อสัปดาห์นะฮะ
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดข้อหาส่วนใหญ่ก็เรื่องของขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอใบที่หนึ่งเราก็ยังไม่เอกใจ พอมาอีกอาทิตย์หนึ่ง
จะมาทีเดียวสองใบครับก็ตั้งแต่กรกฎามาสิงหา
ทีนี้เราก็เอกใจขึ้นมาแล้วเราก็เลยต้องลงไปบันทึกประจำวัน
ไว้ว่าเนี่ยถ้าเราเรากลัวว่ารถคันที่สวมทะเบียนเราเนี่ย
ทำให้เราเกิดความเสียหาย เกิดเอาไปใช้ ในการก่อการ เกี่ยวกับ เรื่องไม่ดีไปใช้ เกี่ยวกับขนอาวุธหรือขน ของ เถื่อนยาเสพติดอะไรเงี้ยครับเราก็เกิดเราเกิดความกลัวเพราะปกติรถผมจะใช้วิ่งอยู่แถวสมุทรปราการในตัวเมืองซะมากกว่าเรื่องไม่ดี ยาเสพติด หรือเปล่า ไม่ ไม่เคยมาสระบุรีนี่น้อยมากปีสองปีหรือปีหนึ่งจะไม่เคยมาเลยครับ ยืนยันไม่เคยมาแถบ
ว่าถ้าเจอขนาดนี้แต่ผมมีความอดทนนะผมก็บอกว่าผมมีความอดทนว่า
ซึ่งก็ซื้อต่อมาอีกทอดหนึ่งครับโดยอ้างว่าไม่รู้ว่ารถที่ตนเองซื้อมานั้นมีการสวมทะเบียนปลอม
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปแล้วและผู้ก่อเหตุก็มีการยื่นหลักทรัพย์มีการขอประกันตัวไปหนึ่งแสนบาทนะครับ